วัดท่าเซี่ยวอยู่บ้านท่าเซี่ยวใหญ่
ไม่ถูกหูถูกคอต่อยเจ้าวาดซะน่วมเลย
ชาวบ้านแถวนั้นบอกเห็นแล้วกลุ้มใจ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ดีแล้วล่ะ
เป็นบุญของพระพุทธศาสนาเหลือเกิน
จะได้จับศึกให้หมดดูฮะสภาพ
เห็นไหม เห็นไหม จะสงสารดีไหม หน้าคือแบบ ค่ะ
นั่นน่ะสิคะไม่รู้จะอารมณ์ไหนดีเลยนะ
สี่รูปนะฮะเจ้าวาดด้วยฉันเพลงเสร็จกงเล่าต่อครับ
สุดท้ายทะเลาะกันต่อยกันนะครับ นี่คือหลวงพ่อบุญถม
หรือพระบุญถมทันตาอายุหกสิบสามปีเจ้าอาวาสวัดท่าเซี่ยว
ที่จังหวัดชายภูมิถูกพระที่เป็นพระหนุ่มต่างวัด
มาขอฉันเพลงด้วยแล้วก็ดื่มเหล้ากันเนี่ย
ต่อยเข้าไปพระรูปนั้นชื่อพระสมมิตรนะ
มาขอฉันเพลงที่วัดฉันกันไปฉันกันมาชวนกันดื่มเหล้าต่อ
เหล้าขาวนะฮะเมากันหมดนะครับพูดไม่เข้าหูกัน
สุดท้ายพระสมมิตรพระผู้มาเยือน ต่อยเจ้าวาดวัด
หลวงพ่อบุญถมซะแบบ หน้าตาบวมปูดแบบนี้เลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ทั้งคิ้วทั้งตาทั้งปากนี่แตกบวมไปหมด
หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจ นะฮะสภ.ค่ะ เมืองชัยภูมิก็มาที่เกิดเหตุนะครับ
เจ้าวาดวัดก็นั่งรอเจ็บด้วยเมาด้วยมึนด้วย ไม่รู้มึน
เพราะเหล้าเขาถูกต่อยอะไรก็ไม่รู้ไปไหนไม่ได้นะครับ
ส่วนอีกนี่เห็นรถไหมฮะรถข้างหน้าเนี่ยมีเก๋ง
แล้วมีจักรยานยนต์อีกคันนึงเนี่ยถูกชนพังเสียหาย
คือหนึ่งในสี่นี่ฮะอันนี้รถชาวบ้าน แต่รถเก่งเนี่ยรถของของพระที่วัด
ตอนที่เกิดเหตุสี่รูปแล้วก็ชกอะไรกันเนี่ยมีรูปหนึ่งก็ไม่รู้ยังไง
ตำรวจตำรวจอะไรจะมาก็จะหนี ขับรถออกไปก็ชนดะไปหมด
เป็นพระเป็นเจ้าทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
พระบุญถมเจ้าวาดวัดที่ถูกต่อยเนี่ยบอกว่า
คนที่ต่อยคือพระสมมิตร ก่อนจะเกิดเรื่องพระสมมิตร
เป็นพระต่างวัดมาที่วัด ก็ชวนฉันเพลงด้วยกัน ฉันกันไปฉัน ค่ะ
กันมาก็ชวนกันว่าเออเอาเหล้าขาวมานั่งดื่มกันดีกว่า ก็ดื่มกันสี่รูปนะพอเมาได้ที่ก็พูดจาไม่เข้าหูกัน
ก็เลยโดนพระสมมิตรต่อยแบบไม่ยั้งเลย
ผลออกมาก็เนี่ยตามสภาพ

แต่อยากให้ไปดูภาพที่โรงพักก่อน
ตำรวจก็นิมนต์เลย
ขึ้นรถเลยไปถึงนี่เอาสี่รูป

ปูดเข้าไปเนี่ยคือเกินหมด
เกินกว่ากฎหมายกำหนดหมด

คือเกินร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือถ้าขับรถต้องไม่เกินห้าสิบใช่ไหม
แต่นี่ก็ลองอาให้เป่าดูนะครับกี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
พระสมมิตรที่ต่อยเจ้าวาดวัด เป่าเข้าไป สองร้อยห้าสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โห คือตำรวจบอกลองเป่าดูหน่อยซิจะดูว่าดื่มกันไปขนาดไหน
แม้ว่าจะนั่งดื่มอยู่กับที่แต่เป็นพระนี่มันผิดอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ถ้าเทียบกับการขับรถถ้าเทียบกับการขับรถต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็น
นี่เป่าเสร็จถึงก็แบบ โอ้โห หมดไม่ไหวจริงนะ คือเมาหรือคือแบบ
หนึ่งในพระที่ร่วมวงดื่มเหล้ากันด้วยเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ท่านเจ้าวาดนะแล้วก็ตัวเองด้วยพระรูปอื่นด้วยรวมสี่รูป
นั่งฉันเพลกันหลังจากนั้นก็เลยหยิบเหล้าขาวเนี่ยมาดื่มกัน
พอเมากันได้ที่แล้วรูปหนึ่งเขาขอตัวไปนอนก่อนเขาไม่ไหว
มาอีกทีเห็นพระสมมิตรกำลังต่อยกับเจ้าอาวาสอยู่
พระอีกรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ด้วยก็แบบเห็นท่าไม่ดี
ขึ้นรถเก๋งขับจะขับหนีไปไหนก็ไม่รู้
ก็ไปชนไปทั่วจนกระทั่งไปชนรถชาวบ้านที่เขาขี่มาพอดี
เจ้าของรถจักรยานยนต์ที่โดนหางเลขถูกชนไปด้วย
ชื่อนายทวีศักดิ์นะฮะเป็นชาวบ้านในพื้นที่
นี่ฮะเขาบอกว่าเมื่อตอนที่เกิดเหตุ
เขาขี่จักรยานยนต์มาเห็นแล้วล่ะ

มาชนประตูวัดไปก่อนแล้วนะ
แล้วก็เซมามาชนรถเขาอีก

เป็นพระเป็นเจ้าทำแบบนี้กันได้ยังไง
ใส่ตั้มเลย แล้วก็ตำรถตัว ตำรถตัวพร้อมเด็ก อืม นะครับ ตำประตูตำประตูฝั่งนี้ก่อน ตำฝั่งนี้ ถอยสองสามแถวแล้วพยอรถใหม่พละคาดใหม่นั่นเบิดพละ ถอยไปได้อยู่เนี่ย อืมอืม

จะเพิ่นบอกว่า ไอ้มามามามาสันเขาเขาเพนน้ำกัน ไปซื้อเนี่ยซื้อก้อยมากินน้ำกันอยู่นี่ อ่า นั่นแหละครับ เรามีมีกิน เอ่อน้ำปะ มีปะ สี่รูปเลยเหรอ มีครับ มีถึงทุกองค์เลยครับสี่องค์ แมนครับผม
นี่เจ้าว่าอายุหกสิบสามนะ คือข้อหาทำร้ายร่างกายตำรวจก็แจ้งไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องของพระสี่รูปนี้ ก็นิมนต์พระผู้ใหญ่ท่านมาทำพิธีศึกให้เรียบร้อยแล้ว
อย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ ใช่ค่ะต้องอย่างนั้นค่ะต้องศึกค่ะ
เป็นบุญของชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็พระพุทธศาสนาเหลือเกิน นะคะ